มาดูเหตุการณ์ที่เกิดต่อเนื่องจากการตั้งด่านตรวจของตำรวจนะคะ
เป็นเหตุการณ์ที่ตำรวจภูทรหนองขามจังหวัดชนบุรีตั้งด่านตรวจค่ะ
แต่ว่าไปพบรถเก๋งต้องสงสัยและพยายามจะขับหลบหนีด้วยนะคะ
ดาบตำรวจนายหนึ่งค่ะจึงตามไปยิงสกัด
แต่ว่ากระสุนนั้นพลาดไปยิงถูกชาวบ้านได้รับบาดเจ็บค่ะ
นายนิรันดิ์เสริมศรีอายุ สี่สิบสอง ปีถูกยิงเข้าที่บริเวณหัวไหล่ด้านขวานะคะ
กระสุนฝังในส่งตัวไปรักษาที่ห้องฉุกเฉินโรงพยาบาลพญาไทศรีราชาจังหวัดชลบุรี
โดยมีนางสุพัชชาดอกพุษาอายุ สี่สิบ ปีภรรยาและญาติ
ตามมาดูแลอาการอย่างใกล้ชิดค่ะ
ผู้ที่ได้รับบาดเจ็บบอกว่าขณะที่นั่งรับประทานอาหารอยู่ภายในบ้าน
ได้ยินเสียงรถชนกันบริเวณหน้าบ้านจึงออกไปดู
พบตำรวจหนึ่งนายวิ่งตามรถเก๋งต้องสงสัย
ซึ่งขับถอยหนีด่านมา
จากนั้นนะคะได้ยินเสียงปืนดังขึ้นมาหนึ่งนัด
แต่ว่ากระสุนพลาดมาถูกตัวเองนะคะที่บริเวณไหล่ด้านขวา
ขอความช่วยเหลือจากพันรยา
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นถือว่าเป็นอุทาหรณ์
ในการทำงานของเจ้าหน้าที่ต้องใช้ความรอบครอบ
และระมัดระวังเพราะหากกระสุนถูกจุดสำคัญ
อาจทำให้เสียชีวิตได้ค่ะ
เบื้องต้นทราบว่าตำรวจที่ใช้ปืนยิงสกัด
เป็นดาบตำรวจผู้บังคับหมู่งานป้องกันสถานี
ตำรวจภูทรหนองขามนายหนึ่งค่ะ
ซึ่งก่อนเกิดเหตุมีการตั้งด่านป้องกันอาชญากรรม
บริเวณหมู่บ้านเรือนใจห้วยเฝ้า
ต่อมามีรถเก๋งต้องสงสัยขับมาเจอด่านค่ะ
เบรกรถกระทันหันแล้วรีบถอยเพื่อที่จะหลบหนี
แต่ว่าดาบตำรวจนะคะได้วิ่งตาม
ที่รถเก๋งจะถอยชนถังขยะ
และต่อไปไม่ได้ไปต่อไม่ได้นะคะ
แต่ว่ายังพยายามที่จะขับรถพุ่งชนดาบตำรวจ
ตัดสินใจยิงปืนใส่หนึ่งนัดเพื่อที่จะป้องกันตัว
และหวังที่จะสกัดรถคันดังกล่าว
แต่ว่ากระสุนพลาดไปถูกนายนิรันดร์ที่ยืนดูเหตุการณ์ได้รับบาดเจ็บค่ะ